เพราะว่าจะมาดูเรื่องของหุ้นรายตัวปี สองพันห้าร้อย
หุ้นไหนหุ้นไหนขึ้นหุ้นไหนลง
หรือว่าหุ้นไหนรุ่งหุ้นไหนร่วง
เรามาติดตามกันจากคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดนะครับผู้มนวยการอาวุโส
อยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีทั้งสองท่านนะครับเชิญครับ

ข่าวสารด้านเศรษฐกิจวันนี้ครับที่น่าติดตาม
ก็เริ่มกันที่ต่างประเทศนะครับ เพราะว่าเรื่องของภาษีนะครับ
ทันไหม ออกมาแล้วนะ ทันครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะประกาศใช้อย่างเป็นทางการในก็วันที่ หนึ่ง มกราคม หกหนึ่ง นะครับ
นั่นหมายความว่าบุคคลธรรมดาของคนอเมริกันนะครับ
ต่อไปนี้จากเมื่อก่อนเสียภาษีฐาน สามสิบเก้า สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะครับ อืม
ก็จะเหลืออยู่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงมานะ
เป็นนิติบุคคลเนี่ยจากฐาน สามสิบห้า ก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด

จริงเหตุการณ์นี้นะครับ
จริงๆผมเชื่อว่านัก ลงทุนส่วนใหญ่คาดการณ์ไปแล้ว นะครับครับอืม
เพราะว่าเมื่อวานนี้ดาวโจรนี่ก็ดูไม่ได้ปรับตัวมากนัก
ลดลงมานิดหน่อย นิดหน่อยนะครับก็เป็นไปตามคาดการณ์ส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็ทั่วโลกก็รู้สึกว่าจะเฉยเหมือนกันกับข่าวนี้เหมือนกันนะครับ
ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักในตลาดหุ้นต่างประเทศนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นักลงทุนคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่า น่าจะน่าจะได้อยู่แล้ว นะครับ อืม อืม
ทีนี้เรื่องของภาษีที่ลดลงมาก็ต้องเรียนว่าส่งผลดีกับหุ้นอเมริกามากนะครับ
หุ้นอเมริกาขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ก็แสดงว่ารับข่าวไปเต็ม เต็มเต็ม
มองว่าปีหน้ายังไงตลาดหุ้นทางฝั่งดาวโจเนี่ยต้องสดใส
เพราะ ฉะนั้นตลาดดาวโจนส์ก็เลยตอบรับมาตั้งแต่ปีนี้เลย นะครับอืม นะครับ
จริงๆ หุ้นไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าลิงก์ไปกับทางฝั่งอเมริกาเหมือนกันถูกไหมน้องมาร์ค

นะครับเพราะว่าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไปศึกษาดีๆเนี่ย
ไม่ใช่แค่เขาทำงานในทำธุรกิจในไทยนะ ขยายไปทั่วโลกเหมือนกัน อืม
คือจะหมายถึงว่าบริษัทใดก็ตามที่มีไปตั้งรกรากอยู่อเมริกา อืม
ไปจดอาจจะไปทำธุรกิจในอเมริกา ก็จะได้ผลประโยชน์ทางภาษีตรงนี้ด้วย ครับ
แต่ว่าธุรกิจนี้ครอบคลุมทั่วโลกมาก

ผมเชื่อว่ามีอีกหลายประเทศเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของส่งออกอาหารนะครับ
อันนั้นก็มีไปซื้อบริษัทลงทุน

ก็จะเห็นว่าบริษัทไทยเนี่ยลงทุนทั่วโลกค่อนข้างเยอะนะครับ

เขาจะได้อานิสงส์อะไรบ้างจากทางลดภาษีของทางฝั่งอเมริกัน
นักลงทุนยังประเมินผลดีของนโยบายนี้ต่ำเกินไป
โอ้โหนี่เราก็ต้องมาตามดูนะว่าจะเป็นยังไง
ทีนี้ถ้ามาฝั่งบ้านเราครับก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทย
ก็เมื่อ สองสาม วันก่อนนี่ก็ทะลุจุดสูงสุดของปีนี้ไปละ ครับผม
ตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามแปด จุดนะครับ
เมื่อวานก็บวกมา ห้า จุดนะครับ ปริมาณการซื้อขายก็ประมาณ
ห้าหมื่น ล้าน ทีนี้ช่วง ปลายปีเนี่ยถ้าสังเกตให้ดี
นักทุนต่างชาติอาจจะเริ่มซอฟต์ลงไปหน่อยนะ
หยุดแล้วนะครับ เริ่มหยุดแล้ว ใช่นะครับ เริ่มหยุดแล้ว หนีเที่ยวกันละ
แต่ตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับดัชนีประเทศดัชนี SET Index
ตอนนี้รู้สึกว่าทำจุดสูงสุดใหม่ตั้งแต่ปี
สองพันสิบสาม โอ้โห ฮะ ที่จริงน่าลุ้นนะว่า จะสูงสุดหรือเปล่าในปีในรอบ ยี่สิบ ปี
ก็คือตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งเลย ต้มยำกุ้งตอนนั้นอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหก็อีกประมาณ เออนิดเดียวนะแป๊บเดียวนะฮะ ใช่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นิดเดียว
เขาบอกว่าประกาศออกมาเนี่ยอาจจะโตได้ สามจุดเก้า นะ จากเดิม สามจุดแปด เนี่ย โอ้ว่าดีแล้วนะ โอ้โห
ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีสำหรับตลาดหุ้นไทย นะครับ สามจุดเก้า อ่า
เมื่อวานนี้ถ้าเรามาไล่ดูนะครับก็เห็นว่า สถาบันยังซื้ออยู่

ทีนี้ในปี หกสิบ ที่ผ่านมาก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับ
เป็นปีที่ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้ง่าย
เหมือนเช่นหลายปีที่ผ่านมานะครับ

ผมเชื่อว่าไม่มีใครคิดว่าหุ้นไทยจะปรับตัวทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ได้
นะครับวันนี้เราเลยสรุปภาพรวมหลักทรัพย์รายตัวครับ
ว่าถ้ารวมทั้งหุ้นนะครับ
ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง ตัวนี่เป็นข้อมูลณวันที่ สิบเก้า นะครับ
ใช่อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าในตลาดหุ้นไทยเนี่ย

หุ้นปกติเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นสามัญธรรมดา
ไปซื้อแล้วเป็นเจ้าของ นั่นคือเรียกหุ้นธรรมหุ้นธรรมดานะครับ ครับผมครับ
แต่จริงในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเรียกว่ามีหลักทรัพย์เยอะแยะ
ก็มีประมาณ เก้าร้อยสี่สิบสอง ตัว
แต่บริษัทที่เป็นหุ้นจริงรู้สึกอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าตัวใช่ไหม

ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราลองมาดูหุ้นรายตัว
ตัวที่เอาแค่กำไรหรือขาดทุนเนี่ย
นะครับหุ้นกำไรจะมีอยู่ประมาณสัก สี่สิบ
ในสไลด์ใช่ไหมครับกำไรสักประมาณ สี่สิบห้า
ในขณะที่ตัวที่ซื้อไปแล้วขาดทุนเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบห้า
โยนเหรียญหัวก้อยยังมีโอกาสเขาให้เป็นสูงกว่านะ

ห้าสิบ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูหุ้นที่กำไรเนี่ย
ตัวที่กำไรแล้วชนะตลาดคือมีผลตอบแทนสูงกว่า เซ็ต Index เนี่ยนะครับ
มีอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับพี่เนท โอ้โห
ชนะตลาดหมายถึงว่าปีนี้ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผ
มีแค่นิดเดียวใช่ไหมที่ชนะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
โอ้โหน้อยมากนะครับ นี่ถ้าเกิดว่ามาดูดูรายตัวนะครับ น้อยมากนะ
ผมให้ดูท่านผู้ชมดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันว่าตัวที่ ราคาปรับตัวสูงขึ้นมา
บวกมา สี่ร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ต้องบอก ผม จริงๆเขาไปนั่งดูไม่รู้เขาทำอะไรนะ
ผมต้องยอมรับท่านผู้ชมนะ ขอดูอันดับสองดีกว่านะ
อ่าเห็นแว่วๆเพิ่งมีแถลงข่าวไปเมื่อไม่ นานด้วยนะ อ่า ว่าไงฮะ
นะครับก็เหมือนมีการร่วมคุณภัณฑ์ธุรกิจค่อนข้างเดียวเหมือนกัน
แต่ตัวเลขนี้รู้สึกว่ากำไรเติบโตผลตอบแทนที่เติบโตมา สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ

ล่าสุดแค่ สาม ไตรมาสนะครับ ปีนี้ เก้าร้อย กว่าแล้ว

อ่านะครับมาดูอันดับสี่ดีกว่า

เปลี่ยนไปแล้วนะครับ มาทำด้านเครื่องสำอาง เปลี่ยนแล้วใช่ไหม

เปลี่ยนธุรกิจกำไรก็เปลี่ยนตาม โอ้โหนี่
ราคาหุ้นก็บวกมา สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ นะครับ
ส่วนฝั่งที่ราคาลงมาหนักๆเนี่ย
โอ้โหก็ต้องยอมรับว่าตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่นะครับ
ครับ โอ้ ก็ลบมา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

ก็ตัวบริษัทนี่ก็ถ้าใครรู้จักตึกมหานครเนี่ย
นะครับก็ลบไป แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ครับผม

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยากให้ทุกท่านดูสไลด์ที่สองดีกว่านะครับ

ถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นเองความเสี่ยงของคุณก็คือ
กำไรจะเติบโตหรือเปล่ามีปัญหาไหมนะครับ

ผมเชื่อว่ามีหลายเครื่องมือหลายผลิตภัณฑ

หนึ่งในนั้นครับคือกองทุนนั่นเองนะครับครับผม
ถ้าเกิดเราเลือกไม่เก่งให้ผู้
ที่มีความสามารถเก่งๆกองทุนจัดการแทน
ที่คัดเลือกหุ้นให้โดยว่าเราจะเลือกหุ้นตามดัชนี
ถูกต้องก็คือเป็นกองทุนรวมดัชนีนั่นเอง
คิดง่ายครับตลาดหุ้นได้
เขาต้องได้มากกว่าหรือใกล้เคียงแค่นั้น
ซึ่งปีที่ผ่านมาครับก็ทำไปได้

หมายความว่าในตลาดมีหุ้นแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม โอ้ นะครับ อ่า ถือว่าไม่ธรรมดานะ
เพราะฉะนั้นก็อยากเอามาฝากท่านผู้ชมมาแล้วกันนะ
เริ่มต้นปีใหม่ปีหน้าอยากเริ่มต้นลงทุน
ฝากตัวนี้ไว้นะครับน่าจะลงทุนได้เริ่มต้นได้ง่ายๆ
ถ้าง่ายก็ซื้อแบบถั่วเฉลี่ยทุกเดือนไปเลยนะครับ
นี่ก็สะดวกออมอัตโนมัติด้วยนะครับ
ก่อนนี้เป็นสาระดีๆนะครับที่ฝากไว้กับท่านผู้ชมในวันนี้ครับ

ครับขอบคุณนะครับคุณสินทนันกับคุณปริพันธ์นะครับ